ชื่อของหมู่บ้านถนนหรือคลองสะท้อนให้เห็นภาพช่างฝีมือและพ่อค้าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน
ถ่ายทอดวิชาให้แก่ลูกหลานเพื่อให้งานศิลปะหัฐกรรมดำรงคงอยู่สืบไป
อายุทยามีหลักฐานในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมเอกสารหอหลวงว่า
มีบ้านต่างๆที่ทำงานหัตถกรรมขาย เช่น บ้านหม้อ บ้านหม้อข้าวหม้อแกงใหญ่เล็ก
กระทะขนมเบื้องเตาไฟบาดดินกระโถนดินหนึ่ง บ้านกระเบื้องทำกระเบื้องผู้เมีย
และกระเบื้องเกล็ดเต่าหนึ่ง และเรียกแหล่งขายของเฉพาะอย่างว่า
ป่า ได้แก่ ป่าฝ้าย ด้ายขาว ด้ายแดง ป่าผ้าเหลือง ขายผ้าไตรจีวร
ป่ายา และป่าถ่าน เป็นต้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน